มาต่อกันที่เรื่องนี้กันบ้างค่ะเขาบอกแล้วว่าปากนี่นะ
ปากเป็นเอกเลขเป็นโทบางทีก็ปากก็พาได้เหมือนกันนะคะ
สำหรับพลอยหอวังจะบอกว่าปีนี้เป็นปีของเธอจริง
เป็นปีของข่าวที่ต้องน่าปวดหัว
อย่างภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เป็นส่วนหนึ่งจากรายการของเธอเองนะคะ
ฟนคลับทั่วโลกแล้วก็เป็นนักร้องดังกล้องโลกเลย
คือใช้คำค่อนข้างรุนแรงด่าผู้หญิงแบบที่ไม่ดีไม่ดีนะคุณ
สองพยางก็ไปคิดกันเอาเองแล้วกันทั้ง
ลอยก็อยู่ในแคมเปญรณรงค์ให้คนในสังคม
ไม่ใช่คำพูดทำร้ายคนอื่นแล้วยังไง
และท้ายที่สุดทำไมถึงทำเองนะฮะ
ล่าสุดก็มีความเคลื่อนไหวจากสาวพลอย
เธอก็ได้โพสต์ข้อความว่าจากเรื่องที่เกิดขึ้นในครั้งนี้
เธอขอยอมรับผิดที่ใช้คำพูดไม่ดีออกไปอย่างไร้การไตรตรอง
สนุกจนลืมไปว่ามันคือสิ่งที่มันไม่ถูกต้อง
เสียใจมากกับการกระทำของตัวเองค่ะ
เป็นอีกหนึ่งบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ที่จะทำให้เธอโตขึ้น
รู้ว่าคำพูดมันทำร้ายคนได้เพราะเธอก็โดนมามากมายเช่นกัน
แต่เธอกลับไม่ระวังคำพูดซะเอง
พร้อมกันนี้ค่ะพลอยก็ยังวอนทุกคนด้วยนะคะ
อย่าไปพาดพิงถึงครอบครัวหรือบุคคลอื่น
คือบางคอมเมนต์ในโลกโซเชียลเขาบอกว่า
ระกูลเป็นยังไงครอบครัวสั่งสอนมายังไง
นู่นนี่นั่นก็ด่ากันไปแบบพาดพิงหมดเลย

ลอยก็บอกว่าอย่าไปด่าครอบครัวเธอเธอขอรับผิดเองทั้งหมด
ก่อนจะทิ้งท้ายด้วยคำขอโทษนะคะ
ต่อไปนี้เธอจะระมัดระวังคำพูดและมีสติให้มากขึ้นนั่นเองค่ะ

คุณพลอยก็บอกว่าถ้าเธอเป็นคนตรงเนี่ยถ้าตรงมาก
ก็ต้องยอมรับคำติชมให้ได้ด้วยคำวิจารณ์ให้ได้ด้วย
หลังจากที่เธอพูดอะไรออกไปต้องรับผิดชอบคำพูดของตัวเองด้วย
ค่ะก็ปากพี่ลั่นไปเอง
อันนั้นมือลั่นมือลั่นอันนั้นพี่แจ๊ดชวนชื่น

นะจ๊ะก็เป็นบทเรียนของหลายคนแล้วกันนะคะ